คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นข่าวที่สื่อนำเสนอกันมาทั้งวันเลย
เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ
ค่ายลูกเสือมีกิจกรรมรอบกองไฟ
แต่ใช้ไฟจริงคือหลายโรงเรียนเขาใช้ไฟปลอมแล้วนะ
เพื่อความปลอดภัยใช้ไฟจริง
มีการแสดงแล้วต้องจุดไฟค่ะ
กลายเป็นว่ามีน้องนักเรียนถูกไฟคลอก

คุณผู้ชมคะสองในห้าอาการสาหัส
คือมีน้องคนนึงเนี่ยไฟคลอกร้อยละเก้าสิบของร่างกาย

น้องอีกคนไฟคลอกร้อยละหกสิบของร่างกาย

นอนลงนอนลงนอนลงนอนลง
ใจภูเก็ตครับเป็นอ่า ผมเป็นยังพ่อเป็นยัง อ่า ไม่ไม่ไม่เป็นไรลูก
จูรูเป็นยังไง ขอกระเป๋าพยาบาลกระเป๋าพยาบาล
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ค่ะ ครับ
ในคลิปนี้จะได้ยินเสียงซูลูเป็นอะไร

เตรียมการแสดงซูลูกันอยู่แล้วต้องจุดไฟ

ค่ายลูกเสือนักเรียนชั้นมสองโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู

บาดเจ็บห้าคนมีน้องสองคนอาการสาหัส

คนที่แสดงที่รับผิดชอบเนี่ย
เขาเอาอุปกรณ์ไปชุบเชื้อเพลิง ครับ
และติดไฟทีละคน

เลยไปจุ่มเชื้อเพลิงใหม่

นี่คือสาเหตุที่ทำให้น้องได้รับบาดเจ็บ
อันนี้คือแถลงการของทางโรงเรียนนะคะ

เพราะนี่คือมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น

นักข่าวของเราไปที่โรงพยาบาลศรีนคริน
ติดตามความคืบหน้าอาการของน้องที่บาดเจ็บ
น้องคิวอายุสิบเอ็ดปี

น้องคิวอาการน่าเป็นห่วงค่ะ

เพราะร่างกายถูกไฟคลอกทั้งตัว

น้องยังหายใจเองไม่ได้ ครับ

พองจากแผลไฟไหม้
ต้องสอดท่อช่วยหายใจ
และต้องติดตามอาการทุกชั่วโมง

ไปเจอน้องคิวที่โรงพยาบาลโนนสังนะ
แล้วพอทุกคนไปเห็นสภาพน้อง

คือตอนแรกที่เจอน้องคิวอะค่ะ
ยังเหมือนกับว่าน้องพอจะพูดได้นิดหน่อยครับ

หลังเกิดเหตุมีครูประจำชั้นมาเยี่ยม

หลังจากนั้นไม่มีตัวแทนของโรงเรียน

แล้วตอนนี้อาการของน้องหนักขึ้นนะคะ
แล้วต้องใช้เงินรักษาเป็นจำนวนมาก
แล้วต้องรักษาอีกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้

อาการน้องก็ยังไม่ไม่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะค่ะก็ต้องรอดูชั่วโมงต่อชั่วโมงไปก่อนนะคะน้องก็บอกว่าเป็นเป็นเป็นพระครู
ให้เขาไปจุดไฟนะคะเขาเขาเจ็บเขาเจ็บเขาก็เรียกหาพ่อหาแม่นะคะวันนั้น ค่ะ เขาเขาบอกว่าเป็น
ก็มีอาจารย์ที่ปรึกษาของน้องนะคะทัก
ทักมาถามค่ะค่ะว่า
ว่าเป็นอาการน้องเป็นยังไงบ้าง

ถ้ามีอะไรให้ให้ทักไปบอกเขา

แล้วแนวทางการช่วยเหลือเขาได้พูดถึงเรื่องอะไรบ้าง

บอกเป็นเพราะครูให้น้องไปจุดไฟ

คุณกันจอมพลังก็ประสานเจ้าหน้าที่พมมาดูแลเรื่องกระบวนการรักษา
ก็มีการเปิดบัญชีรับบริจาค
เพื่อช่วยเหลือค่ารักษาในระยะยาวด้วยนะคะ

ออกมาแถลงว่าเป็นลักษณะของอุบัติเหตุ
คุณกันบอกว่าจะพูดว่าอุบัติเหตุมันคงไม่น่าจะใช่นะ

อยากให้โรงเรียนออกมาแสดงความรับผิดชอบมากกว่านี้
แล้วแนะนำเลยทุกโรงเรียน
งดเถอะการใช้ไฟจริง
กิจกรรมรอบกองไฟใช้อย่างอื่นแทนได้ไหม

ทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณพ่อของน้องอีกคนนึง
บาดเจ็บสาหัสเหมือนกันน้องคนนี้ชื่อน้องโด่นะคะ
เราได้คุยกับคุณพ่อคุณพ่อชื่อว่านายบัวลี
คุณพ่อบอกว่าเลิกงานกลับมาบ้าน
ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนลูกเมื่อคืนวันศุกร์อะค่ะ
บอกว่าลูกถูกไฟไหม้ถูกนำตัวไปโรงพยาบาลก็รีบไปดู
ลูกอาการหนักมากถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลขอนแก่น
คุณหมอบอกว่าร่างกายของน้องโด่ถูกไฟคลอกในระดับสาม
ก็คือร้อยละหกสิบของร่างกาย
ยังต้องอยู่ในห้องปลอดเชื้อคืออย่างน้อยๆนะคะ สองถึงสาม สัปดาห์ค่ะ เราได้รับแจ้งการเกิดเหตุยังไงคะพ่อ กับหมู่นักเรียนนำกันนะครับโทร
ประสานกัน ไฟที่ไหม้ไหม้ช่วงไหนเยอะที่สุดคะ จากจาก ช่วงเอวขึ้นมาครับมาหา หัวเลยเพิ่นก็ตีประมาณสามอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนครับ แล้วแต่อาการ

คุณแม่อยู่ที่บ้าน คุณแม่ร้องไห้ไม่หยุดเลยนะคะ คือพูดไม่ออกเลยอะน้องคิงเนี่ยค่ะ เห็นคุณแม่บอกว่า
คือก่อนที่ลูกชายจะไปเข้าค่ายเนี่ยลูกก็บอกว่า ไม่ค่อยอยาก ไปเลยตอนนั้นแกมีสติดีอยู่ไหมครับ
แต่แม่ก็บอกก็ไปเถอะไปร่วมกิจกรรมหน่อย
แต่ว่าพอไปแล้วเนี่ยพอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้แม่เองก็รู้สึกเจ็บนะทั้งกายและใจเลยนะครับ
เพราะแม่บอกว่าในคืนที่เกิดเรื่องใจแม่วิวเหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องราวแบบนี้กับลูกของแม่
น่าเห็นใจเด็กที่บาดเจ็บจริงอะค่ะ แล้วความรับผิดชอบล่ะคะ
ใครจะรับผิดชอบได้บ้าง ทางโรงเรียนเนี่ยจะมีคำตอบว่ายังไง
ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสังวิทยาคารค่ะนายสำเนาเทียมดวงแขบอกว่า
ยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นความบกพร่องของทางโรงเรียน
ยืนยันว่าพร้อมให้ความช่วยเหลือครอบครัวของเด็กที่ได้รับบาดเจ็บในทุกๆด้าน
ทีมข่าวก็ถามถามเหมือนที่พวกเราสงสัย
ถามเหมือนที่คุณผู้ชมสงสัยว่าโรงเรียนอื่นเขาใช้ไฟปลอมกันหมดแล้ว
กิจกรรมรอบกองไฟเพื่อความปลอดภัย
ทำไมยังก่อกองไฟจริงกันอยู่
ผอโรงเรียนบอกว่าก็โรงเรียนเป็นลักษณะของโรงเรียนภูทร
แล้วพื้นที่มันเอื้ออำนวยหาฟืนอะไรได้ง่ายจุดไฟง่าย
เลยตัดสินใจใช้ไฟจริงกองไฟจริง
แต่นี่ก็จะเป็นบทเรียนที่จะนำไปปรับในอนาคต
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ศึกษาธิการจังหวัดน้องบัวลำพูค่ะนายชาติชายวงกิตตะก็บอกว่า
ทางโรงเรียนได้รายงานเหตุการณ์แล้วนะคะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะจะลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็ไปเยี่ยมนักเรียนที่บาดเจ็บแล้วก็ดูแลเรื่องเงินประกันอุบัติเหตุและเยียวยาด้วย
คือผู้ปกครองของน้องที่บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
บางส่วนก็ไปแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้แล้วแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาสอบปากคำเพื่อหาสาเหตุของเหตุการณ์ที่แท้จริงและหาตัวผู้
ทำให้เกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ไฟคลอกเด็กๆในครั้งนี้ด้วย คือ มันต้องหา สาเหตุให้ชัดนะน้องคิงและความรับผิดชอบนี่สำคัญมากเลยนะคะ เดี๋ยว โอ้โห กลายเป็นฝันร้าย ครับ